ต่อที่เรื่องของกีฬาแห่งชาติที่จังหวัดเชียงรายกันบ้างนะครับ
ไลท์วันนี้อยู่ที่ข้ามรั้ว สี่ร้อย เมตรชาย
ซึ่งนักวิ่งจากตรังก็ป้องกันแชมป์ได้อีกสมัยครับ
กรีธาชิงกันสิบเอ็ดเหรียญทองนะครับไปดูข้ามรั้วสี่ร้อยเมตรชายนะครับ
ที่สนามกีฬากลางครับเจ้าของเหรียญทองจากสงขลาเกมนะครับ
ก็คือนัทพงศ์ขนอมดีกรีทีมชาติไทยจากตรังเข้าเส้นชัยคนแรก
เวลา ห้าสิบสองจุดห้าสอง วินาทีนะครับป้องกันแชมป์แล้วก็ได้เหรียญทองอีกสมัย
เหรียญเงินพิพัฒน์พรพวงพี่จากพระนครศรีอยุธยานะครับ
และธนวิทย์ประเสริฐทรัพย์จากนครสวรรค์ได้เหรียญทองแดง
ข้ามรั้ว สี่ร้อย เมตรหญิงนะครับรอบชิงปรากฏว่าจุฑามาศขนคำ
นักวิ่งทีมชาติไทยวิ่งแรงปลายนะครับในช่วงหนึ่งร้อยเมตรสุดท้าย
แซงแชมป์เก่าอย่างวาสนาวินาโทนะครับ
ได้เหรียญทองด้วยเวลา หนึ่ง นาที สองจุดเก้าหนึ่ง วินาที
เหรียญเงินเป็นของอัญชิสาเสาประเสริฐ
และเหรียญทองแดงเป็นของวาสนาวินาโทแชมป์เก่าครับ

เริ่มที่ชายคู่รอบชิงเป็นการพบกันระหว่างเจ้าภาพเชียงราย

ปิยบุตรแช่มช้อยกับนัทพงศ์นามรักษา
ปรากฏว่าเป็นคู่ของเจ้าภาพนะครับ

เอาชนะไป สิบสามต่อสี่ คว้าเหรียญทอง
ขณะที่ประเภทหญิงคู่รอบชิงนะครับเหรียญทองเป็นของสระบุรีครับ
ประกอบไปด้วยพรธิวาแก้วมูลกับสิริออนสารชีพ
เอาชนะแชมป์เก่าจากกรุงเทพมหานครนะครับ
คืออุไรวันหิรันวงศ์กับพันธิพาวงชูเวศไป สิบสามต่อหก คะแนนได้เหรียญทองครับ